ท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้หลังจากเกิดเหตุสลดขึ้นในบ้านหลังหนึ่งที่ย่านทุ่งครุนะครับ
ที่มีการยิงเสียชีวิตกันในบ้านเนี่ยห้าศพด้วยกัน
พ่อแม่แล้วก็หลานชายด้วยนะครับ
วันนี้นะครับญาติญาติไปรับศพทั้งห้าศพนะครับ
ไปบำเพ็ญกุศลแล้วนะฮะท่ามกลางความโศกเศร้านะครับ
อืมนี่คือพิธีที่มีการรับศพมา
แล้วนำศพไปตั้งบำเพ็ญกุศลนะครับท่านผู้ชมครับ
มีเจ้าหน้าที่ก็รับศพมานะฮะรับศพมาถึงนะครับ
ทั้งห้าศพนะครับก็มาไว้ที่วัดเดียวกันสาราเดียวกันนะครับ
ที่สาราสามวัดบางนานอกนะฮะมาตั้งสวดพระอภิธรรมศพที่นี่นะครับ
เจ้าหน้าที่ก็นำทั้งห้าศพมาบรรจุใส่โลงนะครับแล้วก็ตั้งเรียงกันอยู่ที่สารานะครับ
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า วันนี้ฝนก็ตกลงมาด้วยนะฮะ
ที่กรุงเทพนะครับ พ่อแม่ลูกนะแล้วก็ปู่ย่านะครับ
ครอบครัวนะครับเสียชีวิตในบ้านพักที่ย่านทุ่งครุนะครับ
ก็เป็นกรณีที่อดีตจ่าทหารบกเจ้าของธุรกิจเคมีพันธุ์นะฮะ
ว่าจะเป็นผู้ที่ใช้ปืนยิงทั้งพ่อแม่ตัวเองนะ
แล้วก็ภรรยากับลูกชายวัยเจ็ดขวบนะครับแล้วก็ยิงตัวตายตาม
สาเหตุคาดว่าอาจจะมาจากเรื่องของธุรกิจ แล้วก็ปัญหาเรื่องของการเงินนะครับ
ญาติของจ่าสิบเอกอนุวัฒน์คล้ายพยักษ์ อายุสามสิบเก้าปีนะครับ
หนึ่งในผู้ที่เสียชีวิตนะครับ แล้วก็ พ่อแม่ของจ่าสิบเอกอนุวัฒน์
แล้วก็ภรรยากับลูกชายของจ่าสิบเอกอนุวัฒน์เนี่ยเอาเป็นว่าถ้าในส่วนของครอบครัวของจ่าสิบเอกอนุวัฒน์
ที่เขาก็ยิงพ่อแม่ตัวเองจนเสียชีวิตด้วยเนี่ยนะฮะตอนนี้เหลือแค่พี่สาวคนเดียวนะฮะ
เหลือพี่สาวของบ้านคนเดียวนะครับส่วนนี้คือทั้งห้าศพที่เสียชีวิตเมื่อวานนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
คือทางพี่สาวเองก็ไม่พร้อมที่จะให้สัมภาษณ์อะไรนะครับเนื่องจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
โอ้โหมันหนักหนาสาหัสเหลือเกินนะสำหรับตัวของเธอนะครับ
มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นของ น้องชายนะ น้องสะพ้าย
ครอบครัวมีเพื่อนร่วมงานมีญาติญาติมาให้กำลังใจ นะฮะ
นาฬิกาที่ผ่านมาก็มีครอบครัวแล้วก็มี เพื่อนร่วมรุ่นโรงเรียนจ่าทหารบกของจ่าสิบเอกอนุวัฒน์นะครับ
ที่เดินทางมาร่วมเคารพศพมารดน้ำศพนะครับ
ทุกคนก็สวมกอดให้กำลังใจพี่สาวของจ่าสิบเอกอนุวัฒน์นะครับ
ที่ก็ร้องไห้ตลอดเวลาเพราะว่าตอนนี้เธอก็เหลือคนเดียวแล้วนะครับ
ช่วงบ่ายนะครับ ก่อนหน้านี้นะฮะที่ภาควิชานิติเวชศาสตร์โรงพยาบาลศิริราชเนี่ย
นายนรงโต๊ะงามอายุสี่สิบปีนี่เป็นเพื่อนร่วมรุ่นนักเรียนนายสิบทหารบก
รุ่นที่ สี่ร้อยสี่สิบสาม เพื่อนร่วมรุ่นของจ่าสิบเอกอนุวัฒน์นะครับ
บอกว่าได้รับมอบ อำนาจจากครอบครัวผู้ตาย มารับศพ
ทั้งห้าศพไปประกอบพิธีทางศาสนา ที่ศาลาสามวัดบางนานอก
จะสวดศพเนี่ยสามวันนะครับมีพิธีชาปนกิจศพยี่สิบเอ็ดกันยายนนี้นะครับ
คือทาง นายนรงเนี่ยเขาบอกว่าพี่สาวของจ่าสิบเอกอนุวัฒน์ก็ประสานมานะครับในฐานะที่เขาเป็นเพื่อนนะครับ
แต่ยังไม่ได้คุยรายละเอียดอะไรมากนักนะครับ เพราะว่าทางครอบครัวของผู้ตายทั้งห้าศพก็ยังสะเทือนใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่ว่าในส่วนของนายนรงค์ที่เป็นเพื่อนของจ่าสิบเอกอนุวัฒน์บอกว่าถ้าจะมองถึงสาเหตุเนี่ยเขาเชื่อว่าปมเหตุน่าจะมาจากเรื่องของปัญหาทางธุรกิจนะฮะ
ที่ทางจ่าสิบเอกอนุวัฒน์เขาก็ลาออกจากราชการนะครับแล้วก็มาทำธุรกิจเกี่ยวกับเคมีภัณฑ์นะเข้าใจว่าคงมีปัญหาทางธุรกิจเกี่ยวกับสเปรย์ล้างคราบน้ำมัน แล้วเขาก็เปลี่ยนไปทำรับเหมาก่อสร้าง
พอไปทำรับเหมาก่อสร้าง ก็มีปัญหาเรื่องการเงินอีกนะ ถึงขั้นต้องเอาเงินเดือนของลูกน้องเนี่ยไปหมุนก่อน แล้วก็หาเงินมาจ่ายเงินเดือนลูกน้องไม่ทันนะครับมันก็เป็นปัญหาไปหมด
เพื่อนของจ่าสิบเอกอนุวัฒน์ บอกว่าจ่าสิบเอกอนุวัฒน์เนี่ยได้โทรศัพท์มาหาครั้งสุดท้ายนะ ก็คือก่อนวันเกิดเหตุหนึ่งวัน เกิดเหตุเมื่อวานนี้นะก่อนเกิดเหตุหนึ่งวันจ่าสิบเอกอนุวัฒน์โทรศัพท์มาหาเพื่อน ก็คือนายณรงค์คนนี้นะครับท่านผู้ชมครับที่ยืนให้สัมภาษณ์อยู่ โดยบอกว่าคุยเรื่องทั่วไปนะฮะ ไม่ได้มีลักษณะการตัด
มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นไม่มีแม้แต่น้อยนะครับ ซึ่งทางนายณรงค์เนี่ยบอกว่าจ่าสิบเอกอนุวัฒน์เนี่ยความจริงเขาเป็นคนที่รักลูกเมียมากนะรักพ่อแม่มากๆแล้วก็รู้ดีว่าตัวเองเนี่ยคือเสาหลักของครอบครัว ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าณขณะนั้นที่ก่อเหตุเนี่ย กำลังคิดอะไรอยู่ถึงก่อเหตุ ยิงจนเสียชีวิตทั้งสี่ศพในครอบครัวตัวเองแล้ว

เปลี่ยนไปทำรับเหมาก่อสร้างพอทำรับเหมาก่อสร้างก็เบิกงวดงานไม่ได้ ประมาณนี้ แล้วก็เงินหมุนจ่ายพวกคนงานจ่ายลูกน้องไม่ทัน ก็เลยได้รับความกดดันตรงนี้โทรหาเพื่อนคนอื่นก็น่าจะโทรครับเพราะว่า เราอยู่กันแบบครอบครัวครับ รุ่นเดียวกันก็อยู่กันแบบว่าครอบครัวดูแลซึ่งกันและกันใครเดือดร้อนก็ปรึกษากันหาทางออกช่วยกัน
ตำรวจบอกว่า ไม่พบว่ามีบุคคลภายนอกบุกรุกเข้ามาในบ้านเลยนะฮะ
นั่นแสดงว่าเกิดเหตุกันเองภายในบ้านนะครับ เบื้องต้นสันนิษฐาน
ทุกคนเนี่ยหลับหมดแล้วนะฮะหลังจากนั้นก็ยิงตัวตายตามส่วนมูลเหตุจูงใจในการก่อเหตุ
ถ้าไม่ใช่ปัญหาครอบครัวก็คงเป็นปัญหาธุรกิจที่มีอยู่นะครับ หลังจากก่อเหตุแล้วนะครับ
ช่วงเช้าเมื่อวานนี้เพื่อนบ้านก็ผิดสังเกตว่าเอ๊ะปกติเจ็ดโมงเช้าแล้วปู่กับย่า
ต้องส่งหลานชายไปโรงเรียนแล้วทำไมวันนี้อยู่กันเงียบไม่มีใครออกมาเลย
พอมาชะโงกดูที่ประตูรั้วหน้าบ้านมองเข้าไปที่ประตูบ้านด้านในเนี่ย
ก็พบว่าผู้ที่เป็นย่าของบ้านนะฮะก็นอนเสียชีวิตตรงนั้น
พอแจ้งเจ้าหน้าที่ก็มาตรวจสอบฮะเปิดเข้าไปนี่โอ้โห หนักกว่าเดิมอีก
เพราะว่าพบเสียชีวิตตามจุดต่างของบ้านเนี่ยทั้งบ้านเลยนะครับ
รวมห้าศพด้วยกัน นี่ฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เมื่อวานนี้ใครได้ยินข่าวก็บอกโอ้โหมันน่าเศร้าเหลือเกิน